ทุกผู้ชมครับไปดูที่ถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นนะครับ
เมื่อวานนี้เขาซ้อมกันไปแล้วการเล่นคลื่นมนุษย
เพื่อจะทำลายสถิติในวันนี้นี่แหละนะครับ
วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบรรยากาศที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับเชิญครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับจะเป็นธีม คลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพนะครับ ระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรครึ่ง และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างทยอยเดินเข้ามาในงานนะครับ
โดยในค่ำคืนนี้นั้นจะมีการเล่นน้ำสงกรานกันไปถึงเวลาสามทุ่ม
หลังจากนั้นก็จะปิดเส้นทางบนถนนแห่งนี้นะครับ
สำหรับการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ขอนแก่นนั้นนะครับ ก็อยู่ในธีมที่ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์นะครับ
เพื่อที่จะลดการกระทบกระทั่งกันระหว่างนักท่องเที่ยว
และก็เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสไปเต้นรำวงกับสาวรำวง

ในประเทศไทยนะครับ อายุรวมกันเนี่ยมากกว่ากรุงรัตนโกสินทร์นะครับ โดยการเต้นการรำของป้าป้าลุงลุงอาอาพี่พี่น้องน้องปู่ปู่ย่าย่านะครับ
ก็เป็นไปอย่างสนุกสนานครับ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใด
ต้องการมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นนั้นก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ
โดยวันนี้จะปิดเวลาสามทุ่มแล้วก็มีวันพรุ่งนี้
ขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ครับถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นก็คึกคักแบบนี้ทุกปีเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ